ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าให้แล้วนะครับ
ของเด็กเนี่ยส่งภาพของหลานสาวเด็กหญิงวัยสามขวบ มาให้เพจดังทางสื่อสังคมออนไลน์นะ
แล้วก็ให้สื่อมวลชนช่วยขยายผลให้หน่อย
บอกว่าหลานเนี่ยถูกพ่อกับแม่แท้ทำร้ายร่างกาย
สมองบวมนะฮะโคม่า
ทุบตีต่างนานาใบหน้าเนี่ยแบบเขียวช้ำแบบ

แล้วเอาไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล

คือเมื่อวานเนี่ยเราโทรไปหาพ่อของเด็ก

ไม่ได้อยู่กับเขาแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายลูกเลย
ผมอยู่กรุงเทพไม่รู้เรื่องเลยนะ

แต่ว่าน้าของเด็กบอกว่าที่เป็นห่วงก็คือ

พี่ชายของหนูน้อยเด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ย

ตามไปเจอตัวพ่อกับแม่แท้ของเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้
แล้วก็เป็นฝีมือของพ่อกับแม่ของเด็กนั่นแหละ
เป็นฝีมือของพ่อกับแม่แท้ของเด็กจริงนะครับท่านผู้ชมครับ

ที่บอกผมไม่รู้เรื่องเลยผมอยู่กรุงเทพ
คนเป็นพ่อเป็นแม่จะไปทำลูกอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้โหนี่ฮะสพเมืองสุพรรณบุรีไปคุมตัวได้ทั้งสองคนนะครับ
ฝ่ายผู้ชายพ่อของเด็กเนี่ยอายุสามสิบหกปี
ส่วนแม่ของเด็กอายุยี่สิบแปดปีนะ
แล้วก็ยึดจักรยานยนต์ได้คันหนึ่ง
เพราะว่าเป็นหลักฐานของกลางในคดี
เพราะว่าขี่พาลูกไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ขี่รถหลบหนีกันไป
นี่ฮะทำร้ายร่างกายลูกสาววัยสามขวบตัวนิดเดียว
จนบอบช้ำทั้งตัวแล้วก็เยื่อหุ้มในสมองอักเสบนะครับ
ชุดสืบสวนไปจับกลุ่มได้ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยนะฮะ
ผู้ชมครับนี่คือร่องรอยของน้องนะครับ เยื่อหุ้มสมองอักเสบ
รอยแผลเต็มตัวไปหมด มีรอยถูกบุหรี่จี้ที่ตามตัวกับที่ขาด้วยนะฮะ
คือพ่อของเด็กเนี่ยที่ตำรวจตามไปที่บ้านเช่าในตัวเมืองสุพรรณ
แล้วก็จับได้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังได้รับแจ้งเหตุ
โทรไปหาตามเบอร์โทรพ่อของเด็กก่อน พ่อของเด็กก็รับสาย
ก็บอกเหมือนกับที่บอกกับเราเลยนะที่คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราโทรไปคุยด้วยเลย
ผมอยู่กรุงเทพผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่ได้กลับสุพรรณเลย
นี่ฮะ ไม่ปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
แต่ตำรวจเขาก็ไม่ได้ต้องการว่าคุณจะรับหรือไม่รับอะไรยังไงหรอก
เขาต้องการรู้พิกัดว่าคุณอยู่ที่ไหนจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของคุณ
นี่นะฮะ แล้วก็แกะรอยไป จนสุดท้ายไปเจอที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุพรรณบุรีนะฮะ
แล้วไปเจอจักรยานยนต์ของพ่อเด็กเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้านด้วย นะ
ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะเจอทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ
สามีภรรยาคู่นี้ตอนตำรวจมาถึงเนี่ยเอายาเสพติดไปทิ้งลงในชักโครกด้วยนะฮะ
ในห้องน้ำนะครับนี่ฮะตำรวจก็คุมตัวมา
คือตัวพ่อเด็กก็ยังให้การลักษณะวกวนอยู่นะกึ่งปฏิเสธนะครับ
แต่แม่ของเด็กเนี่ยเขายอมรับสารภาพบอกว่าทำร้ายลูกสาวจริง
แล้วไม่ได้ทำครั้งแรกด้วย นะฮะ คือเมื่อวานเนี้เราคุยกับพ่อของเด็กนะ ค่ะ
เดี๋ยวย้อนไปฟังเมื่อวานนิดนึงก็แล้วกันนะ
ผู้สื่อข่าวของเราโทรไปหาพ่อของเด็กนะครับตอนที่เขาปฏิเสธเหมือนกับที่บอกกับตำรวจเลย
ว่าผมไม่รู้เรื่องผมอยู่กรุงเทพผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
พ่อไม่ทราบเลยแล้วรู้ข่าวว่าน้องถูกทำร้ายตั้งตอนไหนยังไงอะคะพ่อ ก็อาทิตย์ที่แล้วเขาโทรมา มีไม่อยากไม่อยากโทรมา ค่ะ ครับผม พ่อ
ไม่ได้อยู่กับลูกสาวตลอดเหรอคะ อ๋อคุณพ่ออยู่กรุงเทพ ผมอยู่กรุงเทพครับผม

ทีนี้คุณพ่อก็คือแม่ยายโทรมาเล่าให้ฟังวันไหนอะคะว่าลูกถูกทำร้าย

ยายบอกไหมว่าใครทำร้ายหลานสาว

ก็ไม่ไม่เขาก็ผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกกันด้วยครับผมพี่ใหญ่ เหรอ

อะคะ บอกมาเยี่ยมลูกอะลูกลูกโดนลูกโดนตีมา

ปฏิเสธทุกอย่างค่ะปฏิเสธท่าเดียวเลย
ปฏิเสธทั้งเรื่องของแหล่งที่อยู่ ปฏิเสธทั้งเรื่องของการกระทำ
บอกอยู่บังแคร์ผมก็ไม่ค่อยถูกกับทางฝั่งแม่ยายเท่าไหร่หรอก
นี่ไม่รู้เรื่องนะฮะสุดท้ายตำรวจเขาแกะรอยจากโทรศัพท์มือถือ
ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเมืองสุพรรณบุรี อยู่บ้านเช่าไม่ได้อยู่บังแคใช่ค่ะ
หลังจากคุมตัวมานะครับทุกผู้ชมครับ คือ แม้ว่าจะยังปฏิเสธหรือว่าให้การ
วกวนอยู่แต่ว่าแม่ของเด็กเนี่ยเขาสารภาพ ว่าทำร้ายลูกสาวจริง
ขณะเดียวกันทางอัยการจังหวัดสุพรรณบุรี ทางพมทางพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ
ก็ไปพูดคุยกับเด็กหญิงวัยสามขวบนะมีทีมสหวิชาชีพด้วยนะฮะ
คือน้องเนี่ยอายุสามขวบก็จริงตอนนี้ก็ยังบาดเจ็บอยู่ก็จริง
แต่ก็พอจะบอกเล่าอะไรได้นะบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยถูกพ่อต่อย
น้องบอกถูกพ่อต่อย ส่วนแม่เนี่ยหยิก หยิกเพื่อให้เงียบ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยร้องไห้อะไรประมาณอย่างนี้นี่นะเด็กบอกเท่านี้นะ
แต่ว่าดูจากสภาพร่างกายเนี่ย มีรอยบุหรี่จี้อย่างเงี้ย ใช่ค่ะรอยเต็มตัวไปหมดค่ะ
โอ้โหนี่มีพี่ชายคนโตเขาด้วยที่เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือมาได้นะฮะ
เพราะว่าอยู่กับพ่อกับแม่อยู่เขาก็เป็นห่วงกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ญาติญาติที่เขาแจ้งขอความช่วยเหลือผ่านทางสื่อมาเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ที่ ตัว พ่อของเด็กบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเนี่ย
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาสองคลิปนี่ฮะ โรงพยาบาลเจ้าพญายมราช
ที่เด็กไปรักษาอาการบาดเจ็บเห็นไหมฮะชายหญิงคู่นี้ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยอุ้มเนี่ยฮะ
ก็คือเด็กหญิงวัยสามขวบ แล้วพ่อกับแม่ของเด็กเนี่ย อุ้มมาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
เมื่อเก้าตุลาคมที่ผ่านมาเวลาในกล้องวงจรปิดก็คือตีหนึ่งสี่สิบนาที
ตัวพ่อบอกว่าไม่ใช่ผมภาพในกล้องวงจรปิดไม่ใช่ผม
โอ้โห เขาปฏิเสธว่าไม่ใช่เขา มันดูง่ายมาก แม้จะใส่แมสแม่มันมันง่ายมาก
นะครับท่านผู้ชมครับนะพ่อเด็กเนี่ยเดินนำหน้าแม่เด็กก็อุ้มลูกสาววัยสามขวบ
เดินผ่านกล้องในมุมเนี้ยแล้วเลี้ยวเข้าไป ที่เลี้ยวไปเนี่ยคือมุ่งหน้าไปยังห้องฉุกเฉิน
อืมนะ อีกมุมนึงนะครับเวลาเดียวกันตีหนึ่งสี่สิบนาที
เก้าตุลาคมที่ผ่านมาในห้องฉุกเฉินเห็นไหมฮะทีเนี้ยแม่เนี่ยวิ่งเลย
นะมาถึงห้องฉุกเฉินเอาลูกเนี่ยไปวางบนเตียงนะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับทั้งพยาบาลทั้งแพทย์ที่อยู่แถวนั้นนะครับ
เข้ามาช่วยกันปฐมพยาบาลเด็กที่บาดเจ็บมา นี่นะฮะ แล้วตีหนึ่งสี่สิบเอ็ดนาที ค่ะ
จากนั้นเนี่ยนาทีเดียวนะช่วงที่นี่วางลูกสาวที่เตียงเสร็จปุ๊บ
พอเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลกันเนี่ยนาทีเดียวฮะตีหนึ่งสี่สิบเอ็ดนาที
ไปเลยค่ะ ไปแล้ว เนี่ยทำเป็นเดิน ไม่เป็นห่วงเป็นใย
เป็นเราเราจะยังไม่ไปถ้าเป็นลูกเรานะคะรอดูก่อนเป็นยังไง
อาการเป็นยังไงดูการช่วยเหลือก่อน เนี่ยฮะเหมือนกับคุยกันมาแล้วหรือเปล่า
พอถึงมือหมอแล้วก็ไปเลย ไปแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบวิ่งหนีนะ
แต่แบบก็เดินแบบ อ่าเดินแบบ เฮ้ยไปเถอะ แต่ก็เดินเร็วนะ ใช่ค่ะ
อะไรประมาณอย่างนี้เห็นไหมฮะไปเลยฮะแล้วทีนี้ก็หนีหายไปเลย
จนกระทั่งน้าของเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาทราบเรื่องค่ะนะ
เขาก็เอามาบอกกับสื่อมวลชนแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจด้วยนะ
จะได้ช่วยตามหาตัวพ่อกับแม่ของเด็กเพราะเป็นห่วงหลานชายอีกคนนึงนะ
เป็นพี่ชายของหนูน้อยวัยสามขวบคนนี้ ว่าไม่รู้เป็นยังไงบ้างเนี่ยนะฮะ
น้าของเด็กเนี่ย บอกว่าหลานสาวถูกทำร้ายตั้งแต่แปดตุลาคมนะฮะ
แล้วพ่อกับแม่เขาพามาส่งโรงพยาบาลเนี่ยมันเข้าตีหนึ่งของวันที่เก้าตุลาคม นะ
จากนั้นพ่อกับแม่ของเด็กก็หนีไปเลยไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยมาดูแลลูกเลย
นี่เธอบอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา คือทางญาติญาติเนี่ย
เขารู้ข่าวก็คือทางโรงพยาบาลที่พ่อกับแม่พาเด็กไปทิ้งเอาไว้เนี่ย
ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชซึ่งเขาช่วยดูแลอย่างดีเลยนะฮะ
ช่วยรักษาอย่างดีเลยโทรศัพท์มาแจ้งที่น้า
บอกว่าเนี่ยหลานสาวหรือเปล่านะหลานสาวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายอยู่
พอรู้เรื่องเนี่ยตกใจมากรีบไปโรงพยาบาลแล้วไปแจ้งความทันที
คือน้าสาวของเด็กเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าเมื่อประมาณสามเดือนก่อนเนี่ย
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะมีพ่อนะก็มีแม่ของเด็ก
ก็คือคู่นี้ที่เขาพาลูกมาทิ้งที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะอยู่กับ
พี่ชายของเด็กวัยเจ็ดขวบแล้วก็เด็กหญิงวัยสามขวบที่ถูกทำร้าย
เขาอยู่ด้วยกันสี่คนอยู่ที่บ้านเช่า แต่ญาติญาติเนี่ยไม่เคยรับรู้เลยว่า
มันมีความรุนแรงในครอบครัวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นก็คือหลานสาวคนเล็กนะ
เด็กหญิงวัยสามขวบจะถูกพ่อกับแม่ทำร้ายร่างกาย
วันเกิดเหตุเนี่ยมาเห็นหลานนะคือทางโรงพยาบาลเองเนี่ยเขาก็ดูแลจนสามารถที่จะพอพูดคุยให้ข้อมูลได้
ได้คุยกับหลานสาว หลานสาวเนี่ยบอกกับน้าว่าถูกพ่อตี
ใช้ท่อนไม้ใช้ไม้แขวนเสื้อใช้บุหรี่จี้นะ
ซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับหลานซึ่งเป็นเด็กแค่สามขวบ
และเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันน่าจะเป็นผลมาจากการเสพยาเสพติดหรือเปล่า
น้าบอกว่าเมื่อปีห้าห้า พี่เขยเคยถูกจับในคดีพยายามฆ่าในพื้นที่กรุงเทพ
แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อต้นปีหกสี่ที่ผ่านมานี่เองติดคุกอยู่ตั้งหลายปี
เพิ่งถอดกำไร อี เอ็ม เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง แล้วก็มาก่อเหตุทำร้ายลูกสาววัยสามขวบ

แล้วทีนี้มีทางโรงพยาบาลนะคะเขาติดต่อมาบอกว่าเนี่ยรู้เรื่องไหมว่าเด็กโดนทำร้ายร่างกายอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วก็มารู้อีกทีอ้าวหลานเราโดนทำร้ายเหรอทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่เราปล่อยไปเป็นเพราะว่าเราไม่เคยเห็นว่าเด็กโดนทำร้ายอะ
ที่ที่หน้าเขาเหมือนว่าเขาโดนโดนตีโดนชกที่หน้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช้มือชกอย่างเดียวหรือเปล่าเพราะมันมีรอยหัวแตกด้วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามตัวโดนหยิกที่ตัวโดนหยิกเขาบอกเขาโดนหยิกแล้วเขาก็ บุหรี่จี้ที่ขาอันนี้บุหรี่จี้เขาเขาพูดชัดเจนว่าบุหรี่จี้ที่ขาที่ขาแล้วก็โดนไม้ตีที่แขนเขาก็ต้องรับรับตามที่เขาทำอะค่ะเพราะว่ามันก็เกินไปถึงเป็นพี่สาวเราก็จริงทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลว่าเขาทำเพราะอะไรเราก็อยากรู้เหมือนกันตรงนี้ สบายใจขึ้นค่ะ สบายใจขึ้นไหม

รสโปรดเลยของหนูน้อยคนนี้นะฮะ ปักเทียนสี่เล่มนี่ ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วเนี่ยตอนนี้ญาติญาติทางฝั่งคุณตาคุณยายรับมาดูแลแล้ว เพราะเข้าโรงพยาบาลไปตั้งแต่เก้าตุลาคม นี่เราก็เลยซื้อเค้กมาเอาเทียนมา ค่ะ ให้เป่าเทียนวันเกิดหน่อย
หนูหนูน้อยคนนี้เขาดีใจมากค่ะนี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับน้องดีใจมากนะครับคุณน้าก็ฝากขอบคุณทีมข่าวด้วยนะนี่ฮะฝากขอบคุณสื่อมวลชนทุกที่ด้วยนะที่ช่วยเหลือกันเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ในครั้งนี้สุดท้ายในตำรวจเนี่ยก็ไปตามเจอตัวพ่อกับแม่ของหลานแล้วนะส่วนเรื่องคดีความจะเป็นยังไงกันต่อไปก็เป็นขั้นตอนของต

ก่อนเกิดเหตุลูกเคยกับลูกสาวและหลานทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่บ้านเดียวกันกับคุณตานะคะครับแต่คุณตาถึงขั้นเอ่ยปากเลยว่าก็ทนพฤติกรรมของลูกเคยไม่ไหวลูกเคยบังคับให้ลูกสาวเสพยาเสพติดอืมนี่ไงคะมันมีประเด็นเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้องคุณตาบอกว่าคุณตาไล่เลยไม่เอาไม่ให้อยู่ในบ้านตาแล้ว
ก็เนี่ยมาเกิดเหตุนี้นะคะ ก่อนหน้านี้หลานสาวเคยเล่าให้คุณตาฟัง ว่าพ่อทำประตูหนีบนิ้วมือของน้องสองนิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลางจนเล็บหลุดทั้งสองนิ้วค่ะ
ใช้บุหรี่จี้ที่อวัยวะเพศและที่ใบหน้าของน้องจนเป็นรอยเต็มไปหมด และคุณตาบอกว่าสิ่งที่รับไม่ได้มากที่สุดเลยนะ
ลูกเขยเอาค้อนทุบหัวหลาน

หลานภาวะถึงขั้นที่ตอนนอนนะคะละเมอ เด็กนะคะ
ละเมอว่าพ่อทำร้ายหนูทำไม
พ่อทำร้ายหนูทำไมพูดซ้ำอยู่แบบนี้
เขาบอกตีแต่เด็กผู้หญิงคนเดียวเด็กผู้ชายไม่ตี
นิ้วมือเนี่ยเอาประตูอย่างนี้พับประตูเข้านิ้วหลุด

เรากัดตรงนี้ กัดเป็นแผลเป็นรอยฟันอยู่เลย
ถามว่าใครกัดลูก พ่อกัด
เขานั่งกินข้าวอยู่ดีก็นั่งกินข้าวอยู่ในบ้าน

พ่อ ตีหนูทำไม หนูผิดอะไร
หนูเจ็บรู้ไหมหนูเจ็บนะเนี่ยเขาพูดคนเดียว
ไปไปนอนก็ ร้องอ่า

กลัวโดนตีอะคือภาวะ
เด็กภาวะครับ
ขอโทษนะครับ ยังมีที่

ครับถ้าเจอก็ไม่เข้า
กับผมครับ หมายถึงว่ายังไงนะคะ ไม่เขา

ไม่ตีเลย หนูถามเลยนะ

แผ่นดิน

สาว ที่โอ้

รักเด็กผู้หญิงค่ะ

เสียใจค่ะ

ตลอด มันพา

ดวงตา ดวงตา อยาก

ยายแค้นก็อยากจะพูดว่า ทำไมมึงต้องทำแบบนี้
ในเมื่อถ้ามึงอยากจะได้ชีวิต
ยายเนี่ยทำไมไม่มาทำร้ายยายอะ ไปทำร้ายหลานทำไม
ถ้าเป็นไปได้ อยากให้มันมาทำกับเรา
อยากให้มันมันตัวต่อตัวกับเราเลยคือไม่อยากให้มันไปทำกับหลานอะ
อยากจะบอกว่าอยากจะขอโทษน้องคือ
ยายก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้ หนูไปโดนกระทำแบบนี้หรอก
ยายก็เห็นว่าเขาเป็นแม่เป็นลูกกัน
ยายก็ อยากจะ เลี้ยงดูเขาอะ ให้ดีที่สุด ใช่จ้ะ
ทีนี้ค่ะก็ต้องดูแลเด็กหลังจากนี้ให้ดีที่สุด
ตอนนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามาดูให้นะคะ

และพี่ชายวัยเจ็ดขวบ ทางจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
ก็ให้อยู่ในความดูแลของคุณตาและคุณยายก่อนนะคะ
ในเบื้องต้นนะคะ คือต้องดูแหละว่ายังไง ครับ
พ่อแม่เด็กเนี่ยก็คงไม่สามารถดูแลเด็กได้แล้วละมั้ง
เพราะก็ต้องถูกดำเนินคดีอะไรเนี่ย
ก็ต้องตอนนี้อยู่กับตายายค่ะ ตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวพ่อแม่เด็กด้วยนะคะ ครับ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายข้อหาเสพยาเสพติด
เพราะว่าเจอสารเสพติดในร่างกายด้วยแล้วมันมีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะมีความผิดตามพรบความรุนแรงในครอบครัวด้วยนะคะ
ก็เพิ่มเติมเข้าไปหลายข้อหาเลยค่ะตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณตาคุณยายสำหรับเด็กทั้งคู่
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะยื่นมือมาช่วยเหลือดูแลต่อเนื่องเรื่องของจิตใจเรื่องของอะไรของเด็ก
นี่พ่อกับแม่แท้นะฮะ โอ้แล้วเหตุผลบอกไม่ชอบเด็กผู้หญิงนะแม่ แท้ค่ะ
แต่นี่คือลูกตัวเอง ใช่ค่ะน่าสงสารจริง ส่วนเรื่องนี้ ครับ